ก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัฐ

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ

จากนั้นจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการที่จะไปค้นหา

ที่สุดเมื่อวานนี้พบเป็นศพนะครับ

อาสากู้ภัยและก็นักประดาน้ำ

นายธนกฤษวรราชอายุ ยี่สิบสอง ปี

หายไปกลางเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

โดยนายธนกฤษได้กระโดดลงจากแพร่

อยู่ห่างออกไปเพียงแค่๑๐๐เมตรนะ
คือแพร่รอยห่างจากฝั่งแค่ร้อยเมตรเอง

ล่าสุดนักประดาน้ำก็พบร่างของนายธนกฤษ

โดยจุดที่พบศพอยู่ห่างจากฝั่ง

ความลึกของน้ำประมาณสามเมตร

กระโดดลงน้ำแล้วก็จมหายไป

ค้นหาอยู่นานมากสองวันเนี่ย
นึกว่าร่างหรือว่านายธนกฤษ

ตรงจุดเดิมที่กระโดดน้ำนี่แหละนะครับ

ก่อนเกิดเหตุนายธนกฤษก็มาท่องเที่ยวร่องแพร
เขื่อนอุบลรัฐโดยมาเป็นหมู่คณะ

ซึ่งจากการสอบถามนายวิศนุธาดี
เป็นคนขับแพร่ก็ทราบนะครับว่า

นายธนกฤษก็กระโดดลงไปในน้ำ

คนขับแพร่จึงรีบแจ้งเจ้าของแพร่

ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้เสียชีวิต
แผนกนิติเวศโรงพยาบาลอุบลรัฐ
เพื่อผ่าชนะสูตรก่อนที่จะส่งมอบให้กับญาติ
นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ